โพสต์ภาพน้องลียองก็ระบุว่าเป็นลูกชายคนล่าสุดที่เกิดกับแฟนสาว
ก็เป็นเรื่องฮือฮาในโลกของออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อตอนเย็นของวันเมื่อวานนี้ค่ะคือวันที่หนึ่งตุลาคม
ก็โพสต์ภาพเด็กทารกหน้าตาจิ้มลิ้มนะฮะตากลมโตนะคะ
พร้อมกับข้อความว่าขอแนะนำน้องลียอง นะเด็กชายพัฒนศักดิ์สุขพิมายนะคะ
เกิดวันที่ เก้า กรกฎาคมปีรกา ลูกชายคนล่าสุดของเฮียเองจ้า
เพียงแค่นี้ก็ทำให้พวกแฟนคลับเข้าไปกดไลค์เพื่อแสดงความยินดีกันแบบว่า
เยอะแยะมากมายเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวสุขพิมาย
ก็เยอะมากนะคะที่เข้าไปแสดงความยินดี
แล้วก็ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงบางคนก็คิดว่าอย่างนั้น
เปิดเผยว่ายังไม่สามารถที่จะติดต่อนักแสดงสาวได้
แล้วก็ตอนต้นสังกัดเนี่ยก็เพิ่งที่จะทราบข่าวพร้อมกันในวันเดียวกันนี่เอง
ว่าเธอมีลูกแล้วเกษตร ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะในงานครอบครูเดือนสิงหาคม
ทุกคนก็ถามบอกว่าเป็นอะไรนางก็บอกก็เปิดร้านขนม
ก็คงจะต้องชิมต้องกินอะไรกันเนี่ยนะก็เลยอ้วน
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน
ร็อกเกอร์หนุ่มเนี่ยเขาเคยประกาศพบรักใหม่แล้วก็เปิดเผยตัวนะฮะ
ซึ่งก็ตอนนั้นเสกก็เปิดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่เข้ามาจีบตัวเองก่อนนะ
ซึ่งก็ชอบที่ตัวผมเป็นคนที่ตรงเถื่อนดี
ในขณะที่นักร้องหนุ่มมาสเซอร์ก็บอกถึงสาเหตุว่า
ดูแลผมเป็นอย่างดีด้วยนะฮะส่วนเรื่องวัยที่ต่างกันก็คงจะไม่เป็นอุปสรรคอะไร
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นนุ่มอยู่
ตอนนั้นจำได้ตอนนั้นที่มีข่าวคุณเสกเนี่ย

พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนแบบข่าวเขาก็หายไปแล้วก็ เคยมาคุย กับคุณ การค่ะ น้องเขาน่ารักจัง
ภรรยาของคุณเสกตอนนั้นคุณการบอกว่าเขาเหมือนกับ

ไม่ตอนนั้นเขาเหมือนกับว่าเขาเลิกติดต่อกันไปแล้วลักษณะอย่างนั้น
แล้วทุกอย่างก็เงียบหายไปนะฮะ
จนกระทั่งล่าสุดอยู่ดี

ซึ่งจะบอกว่าคุณการเนี่ยอดีตภรรยาก็โพสต์ไม่พอใจนะ

ก็ในเมื่อ ทั้งคู่ก็ไม่ได้มี เอ่อคนคนไม่ได้รักกันแล้วนึกออก ไหมฮะ ก็อยู่ในสถานะเพื่อนไม่ไม่จำเป็นต้องมาหึง หวง ถูกนะฮะแต่อย่างนี้พี่ม้าน้องรถเมย์นะ ฮะเมื่อตอนประมาณสักบ่ายสองโมงเนี่ยนะฮะอดีตภรรยาของคุณเสกนะคุณการวิภากรได้มีการแถลงข่าวนะฮะหลังจากที่เสกโลโซเองเนี่ยนะครับเปิดตัวลูกชายน้องลีอองนะฮะโดยที่คุณการเนี่ยได้หอบหลักฐานเปิดเผยถึงอดีตสา ค่ะ อืม

โดยคุณการเนี่ยได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับว่า
เขาบอกเรานะครับว่าจะไม่ออกสื่อเรื่องลูกใหม่
เขาบอกเราว่าอย่าให้ลูกรู้

ลักษณะเหมือนแบบหมายถึงลูกสามคนของแกที่มีอยู่
คือตอนแรกไปบอกลูกว่าอย่าให้ลูกรู้นะ
แต่อยู่ดีคุณเสกโพสต์ออกมาคุณการก็พูดแบบนี้นะครับ

โอ้โหที่ใช้ลูกเป็นเครื่องมือที่จะทำให้พี่เจ็บใจ
เขารู้ว่าเรารักลูกมาก
ทำให้ลูกเจ็บทำให้การเจ็บ

ก็เลยมาโพสต์แบบนี้ว่าตัวเองมีลูกนะฮะ

ก่อนหน้านี้เขามีมาปรึกษาว่าพี่เสก

เราไม่ได้เอ่ยนะว่าเขาเล่นยาหรือไม่เล่นยา

เขาคิดว่าพี่กับแซนวิชเนี่ยคิดแผนชั่ว
เขาเลยไลน์ไปด่าแซนวิชยับเลย
ส่วนกับแซนวิชตอนนี้เขาก็แยกกันอยู่
เขาบอกว่าเสกไปด่าแล้วก็ไล่เขาไป

เพราะเขามาคุยกับพี่พี่ก็คุยด้วย
พี่เป็นคนจริงใจคุยได้ถ้า
เรื่องที่คุณเสกลงรูปโพสต์เฟซบุ๊ก

เขาอยากรู้จุดประสงค์ของเสกว่าจะทำเพื่ออะไร

น้องคือลูกของเซนวิชเนี่ยนะฮะคือลีอองเนี่ย

เขาใช้นามสกุลของผู้หญิง

แต่ว่าถ้าน้องเขาไม่มีอะไรกับพี่

ถามว่าทางโน้นเนี่ยได้จดทะเบียนไหม
ก็ยังไม่ได้จดแต่รับรองบุตรจริง

ส่วนเรื่องสินสมรสที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็คือ

เขาบอกไม่มีไม่หนีไม่จ่าย

พอพี่ทวงเขาก็จะบอกว่าเล่นคอนเสิร์ต
ผ่อนเอานะฮะรอฉันมีเงินก่อน
ไม่รู้สถานการณ์การเงินแย่ลงหรือว่าหรือเปล่านะฮะ

แต่พี่เนี่ยทำงานไม่ได้รอเงินจากเสก
บอกตัวเขาเองทำงานเขาไม่ได้รอเงินจากเสกนะฮะ
เพราะเสกเนี่ยไม่ได้ให้เงินพี่ใช้

คุณการตอบมาว่าถามว่าเลิกแล้ว
ทำไมยังไปผัวพันกันอีกกับคุณเสกนะครับ
เข้ามายุ่งกับพี่เองคุณการบอกนะฮะ

ทุกวันนี้เราอยู่ในฐานะเพื่อนอยู่แล้ว

คือมีพี่มีเสกนะฮะแล้วก็มีลูกอีกสามคน
ลูกเองก็พยายามไกลเกลี่ยให้กลับมาคืนดีกัน

สุดท้ายตนอยากให้เสกมาขอโทษตนกับลูก

เขากลับมาให้ตนช่วยเหลือทุกอย่าง

คือจริง ๆ แล้วอืมเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในอะเนอะ ผมมองว่าเป็นเรื่อง นั่นน่ะสิ
ก็นี่ไงคือจริงสองคนเขารู้ ว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดอะไรคือใครโกหกอะไรคือใครที่พูดจริง
แต่ตอนนี้เนี่ยพอเวลาต่างคนต่างออกมาพูดกันอย่างนี้ก็ไม่รู้คุณคุณรู้กันเองคุณรู้กันสองคน
คือก่อนหน้านี้คุณการก็ได้มีการเอาไลน์ออกมาแฉนะฮะบอกว่าคุณเสกได้มีการส่งไลน์พูดคุยกับเธอนะครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอนะฉันรักเธอที่สุดรักเธอคนเดียวอย่างนี้
แล้วก็จะเข้าไปรับเธอกับลูกมาอยู่ด้วยกันอายุด้วยกันห้าคนนะพร้อมกันนู่นนี่นั่น
แต่หลังจากนั้นก็มันมีประกาศข่าวว่าตัวเองมีลูกอีกคนหนึ่งคุณการก็เลยเจ็บใจ
ทีนี้ชาวเน็ตก็หันไปถามเหมือนกันว่าคุณการจะไปเจ็บใจทำไมก็ในเมื่อหย่ากันไปแล้ว
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเขาก็บอกจะไปเจ็บใจทำไมแล้วทำไมคุณการไม่หยุดสักที
บางคนบอกว่าอ๋อรู้แล้วล่ะเพราะคุณเพราะที่เสกมาอยู่กับคุณการเพราะแบบนี้หรือเปล่า
เพราะคุณการเป็นแบบนี้หรือเปล่าคือมันมันเป็นสองมุมถามว่ามีดีตรงไหน
ผมว่าผมไม่รู้มีดีตรงไหนนะแต่ผมรู้อย่างหนึ่งว่าสุดท้ายผลเสียมันไปตกอยู่กับลูก
ลูกมีเพื่อนมีสังคม นะฮะมีสังคมที่เขาต้องอยู่และไอ้การที่พ่อแม่เอง ก็นี่ไง
ที่ผมมีลูกเหมือนกันเนี่ยก็รู้สึกว่า
บางทีไอ้การทำแบบนี้เนี่ยมันผลมันไปตกอยู่ที่ลูก

จริงเรื่องบางเรื่องมันคุยกันภายในดีกว่า

เอาละค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ นะคะ แหมกำลังดูฟังฟังคำ พี่ ไม่ใช่นักร้อง

เขาแถลงอยู่นะฮะทางไทยรัฐทีวี
ในอินสตาแกรมเขาเอามาลงแล้ว

ลูกน่ารัก ก็คุยกันปกติ แต่ไม่เลี้ยงลูก เอง โอเค วันนี้ก็ต้องบอกว่า ฝนฟ้าอากาศข้างนอกก็ตกหนักกันทั้งวันด้วยนะคะ
ตอนนี้ระบบรายก็เลยล่มเลยเนื่องจากฝนตก
นี่แหละค่ะก็กำลังแก้ไขกันอยู่ ไลน์ของเราไลน์ของเราค่ะไลน์ของเราค่ะ หมายถึงไลน์ของเรานะครับ
ของไทยรัฐทีวีนะคะ นะฮะโอเค

แหมกำลังติดตามเรื่องเสกเลยไม่ได้หาข่าวมาดูเลยนะครับมาเรื่องนี้
อายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี
อยู่ดีไปถ่ายรูปติดวิญญาณปริศนาเข้ามา

คนเหมือนเกาะอยู่ตรง จริงนะนั่นน่ะ ใช่ใช่ ผู้ชาย

นี่นะฮะเขาบอกขนหัวลุกกันเป็นแถบนะครับ
หนุ่มรับเหมาก่อสร้างเหมาซ่อมแซมบ้านไม้หลุยที่ลำปาง

ถ่ายรูปอวดเพื่อนแต่นั้นติดวิญญาณปริศนาที่หน้าต่าง

แถมให้โชคถูกหวยด้วยนะครับ

ทางผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านพักของเจ้าหน้าที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
อยู่ที่อำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นบ้านไม้โบราณสองชั้นอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี
โดยชาวบ้านนะฮะในพื้นที่เนี่ยเรียกว่าบ้านหลุย
หลังมีกระแสข่าวนะครับว่ามีผู้ถ่ายรูปติดวิญญาณภายในบ้านออกมาด้วย

นายเสกสรรนะฮะเมืองงาวนะครับอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้ถ่ายภาพวิญญาณมาเปิดเผย
บอกว่าตัวเองได้มารับเหมาซ่อมแซมบ้านหลังดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน
โดยเมื่อมาถึงก็ให้คนงานไปลื้อไม้บนบ้าน
โดยไม่ได้จุดทูปขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง
และตนเองก็ได้ถ่ายภาพโชว์เพื่อน
ว่าตัวเองมาซ่อมแซมบ้านหลุยนะ
ทั้งนี้หลังจากนั้นตนก็ได้มีการโพสต์ภาพลงเฟซบุ๊ก
ส่วนตัวเมื่อวันที่ สิบสอง กันยาปี หกสิบ นี่แหละ

เพื่อนก็บอกว่าภาพดังกล่าวเนี่ยมันมีเงาแปลกนะ
เหมือนมีชายชะลาคนหนึ่งอยู่บริเวณที่หน้าต่างชั้นสอง
หลังจากนั้นก็เลยไปเช็คภาพแล้วก็ขยายรูปดู
ตกใจคุณผู้ชมขนหัวลุกสู้เลย
เพราะว่าเจอเงาดังกล่าวอยู่ในภาพจริง
ทั้งที่ขณะถ่ายภาพเนี่ยไม่มีใครอยู่บนบ้านเลย
นะครับนายเสกสรรได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าตนก็เลยมาจุดทูป

โดยเชื่อว่าเงาดังกล่าวน่าจะเป็นวิญญาณของผู้ที่ดูแลบ้านหลังนี้

มาเจอเลขที่หลังประตูบ้านคือ หนึ่งสี่คูณสาม
คูณสามคืออะไร มีคูณสามให้เลยเหรอคะ

คูณห้าสิบ ห้าสิบเซนนะไม่ใช่ห้าสิบบาทเดี๋ยวคนจะคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสิบบาทนะฮะ

ก็เลยพูดลอยนะครับว่าหากถูกเลขจะไปทำบุญ
ปรากฏว่าลอตเตอรี่ออกมาวันที่ สิบหก กันยายนตนถูกจริงๆ
ก็เลยไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
และที่ผ่านมาคนงานก็ไม่เคยมีใครเจอเรื่องลึกลับแบบนี้อีกเลยนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าท่านคงจะช่วยคุ้มครองนะครับ

มือนมือเท้าอยู่ตรงชานบ้าน
ลักษณะเป็นเหมือนคนจีนเป็นเหมือนคนจีนเลยนะ

บ้านหลังนี้บ้านสวยจังเลยเนอะ ก่อนหนูเคยผ่านตอนที่แบบ

คือบ้านนี้มันจะสวยมากคือแบบเหมือนคล้ายว่าเป็นพวกพ่อค้าไม้เมื่อก่อน
แบบคนที่มีฐานะ บ้านคนจีนสมัยก่อน
ใช่สร้างไว้สวยมากแล้วก็หลังก็ไม่มีใครอยู่

ใช่ ใช่แต่เมื่อก่อนสวยแบบมีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาลือกันใช่ไหม
หลังก็คนก็หายไปแต่ตัวบ้านก็ยังอยู่อยู่
คนหายไปเหลือแต่ผี หรืออะไร

อย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขามาฟ้องเราได้ว่าบ้านก็มีผีนะ

เธอพูดเองไปหมดเลยทุกเรื่อง